ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะมีการยิงกันเสียชีวิตนะครับอยู่ที่พื้นที่สนคลองตันนะครับไปดูภาพที่ทาง มูลนิธิป่อเต็กตึงไปช่วยกันนะครับต้องไปช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะสำหรับนายสุรชัยนวลจันทร์อายุยี่สิบแปดปีนะครับ ตอนที่ถูกยิงที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะ นอนอยู่ที่หน้าบ้านพักหลังหนึ่งในซอยพัฒนาการสิบเก้าเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับสุดท้ายไม่สามารถช่วยได้นะฮะนายสุรชัย
เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะสน.คลองตันกับชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักของพนักงานมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการนะครับ นายสุรชัย ซึ่งมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างย่านพระรามเก้าถูกยิงที่บริเวณหลังทางด้านขวาจนเสียชีวิตนะครับ ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับชื่อว่านายวรวุฒินามสกุลภูพลผัน
ปีเป็นเพื่อนซีของนายสุรชัยผู้ตาย อาชีพขับรถรับจ้างนะครับหลังก่อเหตุยืนรอมอบตัวอยู่นะครับไม่ได้หลบหนีไปไหนนี่นะฮะนายสุรชัยที่ถูกยิงนะครับกระสุนเข้าตรงนี้นะครับ จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นายสุรชัยกับนายวรวุฒิ กับเพื่อนๆอีกสี่คน ปูเสื่อตั้งวงดื่มเหล้าหน้าบ้าน
นายวรวุฒิขอตัวกลับบ้านไปอ้างว่าจะไปรับภรรยาแต่ไม่นานเดินกลับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุที่ดื่มเหล้ากันอยู่แล้วตอนนั้นนายสุรชัยเขายืนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าบ้าน
พอเห็นก็เลยถามนายวรวุฒิว่าอ้าวไม่ไปรับภรรยาแล้วเหรอ แต่นายวรวุฒิไม่พูดอะไรเลยนะฮะใช้ปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่หนึ่งนัดล้มลงเสียชีวิตนะครับ เพื่อนๆก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้วางปืนนะครับสุดท้ายก็ยอมวางปืนแล้วก็รอตำรวจมาแล้วก็ถูกจับกุมดำเนินคดีไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้เจอกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะเขาเป็นเพื่อนทั้งกับผู้ตายกับผู้ก่อเหตุฮะคนนี้ฮะชื่อว่านายอาทิตย์แท่งทองนะครับ บอกว่าตอนนั้นเนี่ย กำลังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะครับก็เห็นว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็พูดหยอกล้อกันตามประสาเพื่อนรักนี่ฮะที่นายอาทิตย์เขาเล่าให้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราฟัง
กับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะเกิดจากอะไรเมื่อคืนก็ไม่รู้ปกติทั้งคู่ดื่มเหล้ากันก็พูดจาทักทายท้าทายกันอยู่บ้างนะครับแต่ไม่เคยถึงขั้นทะเลาะวิวาทจนมายิงกันตายแบบนี้
ตายพูดบอกไม่เอาแล้วเพื่อนมึง เพื่อนกู ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เขากินที่อื่นเขาก็เป็นแบบเนี้ยที่ไปนั่งกินด้วยกันเขาก็จะคุยกันเล่นกันอย่างเงี้ยพี่ ทำ ทำไมเขาต้องแย่กันแบบนี้ครับ แล้วเขาทั้งคู่นี่มีลักษณะนิสัยยังไงครับผม อารมณ์อารมณ์อะไรแบบนี้ครับ มันไอ้คนยิงอะอารมณ์ผมก็ไม่ค่อยรู้มันเขาครับเพราะว่ามันมันนานมากินเป็นวันอาทิตย์วันหยุดก็กินวันธรรมดาก็กินปกติกันก็เจอกันก็กิน
วันนี้น้าสาวกับเพื่อนของนายวรวุฒิไปเยี่ยมที่ห้องขังสอนอคลองตันนะครับที่ถูกควบคุมตัวนะครับแล้วก็ออกมาบอกว่านายวรวุฒิเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากความเมาแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบตอนนี้สำนึกผิดแล้วเดี๋ยวฟังนะฮะ
เมื่อคืนนี้ถามเขาก็บอกว่ามันมัน มันเยอะเขาว่าอย่างนี้ มันทนทนมานานแล้วแม่ก็เลย เออ มันเยอะลอง ทนมานานนี่แบบมันมีสักคำหนึ่งไหมที่เราทำ ทำให้สุด ต้องรอ สอบถาม น้องข้างบนน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีชนวนเหตุอะไรถึงทำแรงขนาดนี้ไง แม่ ก็บอก เออ แม่ก็ บอกว่าทำไมจะไปทำเขาล่ะลูกเออ ถ้าอยากจะทำอะไรคือไม่ต้องไปยิงหรอกเนาะไม่ต้องไปฆ่าถึงขั้นฆ่ากันเออตีต่อยตีกันมันก็จบไปเพื่อนสนิทเขาอยู่ ข้างบนเดี๋ยวลงมา
เพื่อนเป็นเพื่อนกันอะใช่ป่ะอันนี้มันก็บอกว่ามันพลาดไปแล้วคือเขาพูดแต่ว่ามันพลาดไปแล้วแม่ ก็มีปัญหาก็เคยมีนะครับมีแต่ก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้แบบ ก็มีอยู่ทะเลาะก็คือมีปากเสียงธรรมดา แต่ครั้งนี้คือเขา เมาแล้วก็ เมาแล้วก็ ขาดสติอะแบบเออเขาก็ไม่ไม่แล้วไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับพวกผม คือปกติจะกินนั่งกิน
ด้วยกันตอนแรกก็คือนั่งกินด้วยกันแหละแต่เขาแยกออกมากินอีกวงหนึ่ง
วันนี้คุณกิติศักดิ์ไปที่วัดกระทุ่มเสือปลานะฮะเพราะว่าเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายสุรชัยที่เสียชีวิตนะครับ
เจอกับน้องชายนะฮะน้องชายเนี่ยบอกว่าพี่ชายกับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กก็ทะเลาะกันบ้างนะครับ
นายวรวุฒิผู้ต้องหาเคยเอาปืนออกมาโชว์ตอนนั่งดื่มเหล้าบ่อยแต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงนะครับ
เมื่อหกวันก่อนที่พี่ชายจะถูกยิงเสียชีวิตพี่ชายโพสต์เฟซบุ๊กลักษณะเหมือนเป็นลางสังหรณ์นะฮะ
เนี่ยฮะโพสต์ภาพ ที่เป็นรูปกอดแม่นะครับแล้วก็บอกว่าอาจเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตที่ผมต้องให้แม่ผมลาก่อนเนี่ยฮะเขาโพสต์อย่างเงี้ย
แล้วเมื่อวานก่อนออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนก็ยังพูดเป็นลางบอกว่าหากพี่ไม่อยู่เนี่ย ดูแลบ้านกับแม่ให้ดีนะ
แล้วสุดท้ายก็เกิดเรื่องถึงขั้นถูกเพื่อนยิงเสียชีวิตคาวงเล่าเนี่ยฮะ